คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
ผู้เป็นพ่อก็ไปเมาเหล้า
เพราะว่าจะไปเคลียร์กับแฟน
ปรากฏว่าน่าจะเคลียร์ไม่ลงตัวไปดื่มเหล้าเมาสุรา
ทีนี้น้อยอกน้อยใจชีวิตปีนขึ้นไปอยู่บนเสาแบบนี้

แล้วใครที่เป็นคนเกลี้ยกล่อมรู้ไหมคุณ

ต้องใช้โทรโข่งเกลี้ยกล่อมพ่อ
บอกป้าป๋าป้าป๋าลงมาเถอะนะครับน้ำตาคลอเลย
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่แหละครับเป็นนาทีที่หนูน้อยวัยแปดขวบนะฮะ
พูดกับพ่อผ่านโทรโข่ง

พ่อลงมาเถอะลงมาเถอะนะฮะ
โดยพูดไปด้วยแล้วก็ยกมือปาดน้ำตาไปด้วยนะคุณนะ
ชาวบ้านที่ลุ้นกับเหตุการณ์ประทึกเนี่ย
ก็โอ้โหสงสารน้อง
เป็นภาพที่เห็นแล้วก็สงสารทั้งน้องด้วยทั้งพ่อด้วยนะคะ

นายคีรีเมฆเกรดหอมอายุ ยี่สิบแปด ปี
หรือว่านายแชมป์ก็ก่อเหตุปีนขึ้นไป
อยู่บนเสาโทรศัพท์สูงประมาณ แปดสิบ เมตร

เทศบาลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ก่อนเกิดเหตุคือนายแชมป์ไปหาแฟนเก่าที่เลิกรากันไป
ก็คงคุยกันไม่ลงตัวนะ
หลังจากกลับมาจากการไปหาแฟนเก่าก็มานั่งดื่มเหล้าจนเมาไม้แล้วฮะ
แล้วก็คลุ้มคลั่งปีนขึ้นไปบนเสาโทรศัพท์
ชาวบ้านพยายามตะโกนเรียกให้ลงมาให้ลงมาแต่ก็ไม่ยอมลงนะฮะ

ทีนี้ก็ต้องตามแม่ของนายแชมป์
กับลูกสาวของนายแชมป์วัยแปดขวบมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม
เพราะเจ้าหน้าที่เองเกลี้ยกล่อมนานถึงสองชั่วโมงไม่สำเร็จนะครับ

แล้วก็เวลาผ่านไปกว่าสองชั่วโมงกว่า
นายแชมป์ยอมครับยอมปีนกลับลงมาข้างล่าง
ตำรวจได้พาลูกสาวเข้าไปรับรับพ่อนะ
พร้อมกับให้สวมใส่เสื้อให้ดื่มน้ำ
เพราะว่านายแชมป์ขึ้นไปถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อออกนะฮะ
ทีนี้ให้ลงมาก็ใส่เสื้อก่อนนะฮะดื่มน้ำดื่มท่าก่อน
นายแชมป์ก็ขอบุหรี่สูบสักหนึ่งมวลก่อนนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปะเหลียนไปตรวจสอบร่างกาย
เพราะว่ามีอาการอ่อนแรงอ่อนเพลีย
แล้วก็รักษาแผลถลอกที่โดนเหล็กที่เสาเนี่ยมันขีดขวนนะครับ
นางสมศรีแม่ของนายแชมป์เล่าให้ฟังบอกว่า
ลูกชายมีภรรยาสองคนมีลูกสองคน
ก็คือแม่ละหนึ่งคนนะครับกับภรรยาเก่าหนึ่งคนภรรยาใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ
แต่เลิกลากับทั้งสองคนไปหมดแล้ว ค่ะ
ทั้งสองคนนั้นต่างก็มีสามีใหม่ไปแล้ว
ภรรยาคนแรกอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับส่วนภรรยาคนที่สองอยู่ที่อายุทยา
ที่ลูกชายของเธอจะเกิดเหตุก่อเหตุ
ปีนขึ้นไปบนเสาโทรศัพท์แบบนี้นะครับ
ลูกชายเดินทางไปหาภรรยาคนแรกที่จังหวัดตรัง
เลิกรากันไปประมาณเจ็ดปีแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายไปคุยอะไรกับอดีตภรรยา
แต่หลังกลับมาลูกชายมีอาการเครียดอย่างหนักเลยนะ
แล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้าจนเมาไม้แล้วนะฮะ

อีกอย่างหนึ่งแม่บอกแบบนี้ขาดยาด้วย
คือลูกชายก็เคยกินยาเกี่ยวกับการรักษาอาการทางประสาทเหมือนกัน
เพราะว่าลูกชายก็เป็นทั้งซึมเศร้าและมีอาการทางประสาท
ลูกชายกินยากล่อมประสาทเป็นประจำ
แต่ทีนี้ช่วงนี้ไม่ได้กินขาดยา
แล้วก็ไปเคลียร์กับอดีตแฟนอดีตภรรยาไม่ลงตัว
แล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวนะฮะ